คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
คืนที่ผ่านมากรุงเทพฝนตกหนัก
ก็คาดว่ากันศาสตร์ฝ้ากันศาสตร์แล้วก็หลังคาจะอุ้มน้ำไว้เยอะนะครับ

โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
นี่จังหวะถล่มแล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นมีคนเดินผ่านด้วยนะครับ
นี่อันนี้ตอนถล่มละห้าทุ่มสิบห้านาทีนี่มอเตอร์ไซค์ แต่ตอนนี้ถล่ม ลงมาแล้วอืม ดีเบรกทัน
ถ้าเกิดมาเร็วกว่านี้อีกนิดนึงก็ไม่รู้ว่าเห็นไหมฮะ อันนี้นี่นี่นี่จังหวะนี้คนเดินอยู่สามคนเห็นไหม แล้วดีไม่มี
โหน่าหวัดเสียวมาก อ่าคือเดินผ่านไปสักยี่สิบสามสิบวิอะ ถล่มเลย เมื่อคืนนี้เห็นไหม ค่ะ อืม
ถนนเปียกนี่ฝนตกนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นอาคารเก่าแก่นะฮะที่อยู่แถวปากซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบสองทับห้านะฮะ
ถนนเจริญกรุงนี่มีรถอีกสองคันมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็ผ่านไป แล้วลงเลยเห็นไหมฮะ
ก่อนที่นี่มอเตอร์ไซคันนี้จะมาเบรกเอี๊ยดนี่เห็น โดนเสาไฟไปอีกนะฮะ อ่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่มีคนบาดเจ็บนะครับแต่มีรถยนต์สองคันที่ได้รับความเสียหาย
มีเสาป้ายซอยเจริญกรุงเจ็ดสิบสองทับห้าที่หักโค้น นะฮะมีเสาไฟฟ้านะครับ
มีกล้องวงจรปิดของกรทมที่อยู่แถวนั้นที่เสียหายนะครับ แถวข้างทางแถวถนนตรงนี้นะครับ
สาเหตุคาดว่าแผ่นปูนยิบซ่ำแล้วก็กันศาสตร์ของตัวอาคารเนี่ยอุ้มน้ำมากเกินไปเนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้โครงเหล็กซึ่งซุดโทรมอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากเป็นอาคารเก่ารับน้ำหนักไม่ไหวก็พังถล่มลงมา
นี่ขวามือก็คือตอนที่เป็นตึกอาคารปกตินะฮะเห็นไหมติดป้ายให้เช่า
ก็มีรถยนต์จอดอยู่ด้านในนะครับซ้ายมือคือที่พังถล่มลงมาเมื่อคืนนี้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่กันนะครับ ผู้ดูแลอาคารเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศนะฮะ
คนที่ดูแลตึกอยู่เนี่ยเขาจ้างให้เฝ้าดูแลตึกชื่อนายวิทยาเกรดแก้ว
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนี่กำลังอาบน้ำอยู่ในตัวอาคารนะ นี่คุณลุงวิทยาอาบน้ำอยู่ในอาคารนั่นแหละ
เจ้าของเขาจ้างให้ดูแลอาคาร ได้ยินเสียงเหล็กมันดังแล้ว เสียงไฟฟ้าเสียงเหล็กมันดังก๊อกก้องอะไรเงี้ย
แล้วก็ไฟฟ้าติดติดดับแล้วมีเสียงดังโครมที่นอกตัวอาคาร
ทีแรกคิดว่าเออสงสัยรถขยะมา เวลาขยะมาใช่ไหม เขาต้องเทขยะอะไรพวกนี้ จะได้ยินเสียง
แล้วเสียงมันดังมากขึ้นอีกนะฮะเลยรีบวิ่งออกมาด้วยความตกใจ
นี่มาถึงโอ้โหคุณลุงบอกโชคดีเหลือเกินไม่เป็นอะไร
มันพังคลืนลงมาเนี่ยด้านนอกของตัวอาคารในส่วนที่ลุงแกไม่ได้อยู่ อืม
เสียงมันออดแอดเหมือนกันนะผมปิดประตูแล้วเสียงมันกระจกข้างบนนี่ผมก็ไม่สนใจเท่า
แสดงว่ามันมีสัญญาณเตือนมาก่อน

ไฟฟ้าที่ผมเปิดห้องอยู่

ศาลตายาย นะ ข้างบนเนี่ยมีศาลตายายค่ะ

สามวันผมจะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนพวงมาลัยฉันในวันเนี้ย ผมต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนละรอดมาได้เลยอะเราเหลือเชื่อขนลุกเลยผมอาบน้ำมานี่นึกกลิ่นหอมมานี่เลย
หลังผมเลย เหลือเชื่อเจ้าของตึกมาเนี่ยลุง

มันก็เศร้าผมเป็นเจ้าของตึก
ไม่มีมีกับกลิ่นมะลิตามหลังผมมา

แต่ก็น่าตกใจว่าลุงแกรอดมาได้ไง
แกคงอยู่ตัวห้องน้ำที่อยู่อาคารที่

คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เราลงพื้นที่ไป

ที่เกิดเหตุนะฮะ

ลื้อถอนเสาไฟฟ้าที่พังเสียหายไปสามต้นนะครับ

เฉพาะของหน่วยงานการไฟฟ้านะก็แสนกว่าบาท อันนี้เฉพาะของการไฟฟ้าเขานะครับยัง
มีกล้องวงจรปิดของกรทมมีตู้เซิร์ฟเวอร์ของกรทมมีรถยนต์ชาวบ้านเนี่ยตกลงอีกสามคันนะครับที่เหลือก็เป็นในส่วนของเจ้าของอาคารเขาละ
เรื่องตึกกันศาสตร์ตัวอาคารนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องประเมินมูลค่าความเสียหายกันต่อไปนะครับ
บอกว่าอาคารหลังนี้สร้างตั้งแต่ปีนู้นแล้วฮะสองห้าหนึ่งหกนะฮะ
ตัวอาคารเป็นของธนาคารไทยธนุนะฮะซึ่งโอ้โหเป็นธนาคารเก่าแล้วนะครับ
จากนั้นธนาคารก็ย้ายไปนะครับมีผู้มาซื้ออาคารแล้วก็เปลี่ยนมือมาสองรายแล้ว
ไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรตอนนี้ก็ต้องรอเจรจาค่าเสียหายกับเจ้าของตัวอาคาร
ผมจอดนี่ประจำตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ปีแล้วประจำที่นี่ ตั้งแต่ธนาคารทหารไทยและเจ้าของใหม่ก็รับทราบว่าผมมาจอดรอคุยเจรจากับเจ้าของตึกที่ว่าทางสถานีตำรวจวัดยาไก่เนี่ย จะนัดเรามาคุยเจรจาถ้าไม่ได้ก็ต้องซ่อมเองไม่คาดคิดเพราะว่าไม่เกิดไม่เคยเกิดมาแล้วก็ไม่ทราบว่าไอ้ท่อระบายน้ำของเขา
ก็ต้องรอฟังเจ้าของตึกอะเนาะว่าเอ๊ะ
พี่ชาญชัยแกบอกแกไปจอดประจำไงแต่เขานับเป็นพื้นที่ที่เขาอนุญาตให้จอด
ว่าเป็นของส่วนบุคคลหรือเป็นตรงนี้เป็นทางของส่วนรวมอะไรมาแล้ว

เบื้องต้นทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็มาติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่ทั้งสามต้นแล้วนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ
ส่วนทางกรทมเดี๋ยวจะมาตรวจสอบเรื่องของตัวอาคารอีกครั้งหนึ่งว่า
ยังแข็งแรงพอในการที่จะซ่อมแซมหรือเปล่า

ค่ะ ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งหกอาคาร ค่ะ